ตามคดีนี้กันหน่อยนะคะกรณีเฮียสง
ที่เป็นเจ้าของฟาร์มวัวที่สุพรรณบุรี
แล้วก็หายตัวไปเมื่อวานนี้ไปเจอเป็นศพอยู่ในบ่อขยะ
แล้วตำรวจเขาไปตามจับหนึ่งในผู้ก่อเหตุ
เฮียสงได้เป็นเยาวชนนะคุณอายุแค่สิบเจ็ดเท่านั้นเอง
เดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยตำรวจก็จะตามจับต่อนะคะ
เพราะว่าที่ต้องตามจับ

เขาร่วมในการก่อเหตุครั้งนี้ด้วยนะคะ
โดยทางด้านตำรวจภูทรดอนเจดีจังหวัดสุพรรณบุรี
พร้อมด้วยพลตำรวจตรีกฤษณะแจ่มสว่าง
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสุพรรณบุรี
ก็ได้คุมตัวเยาวชนชายอายุ สิบเจ็ด ปี
ลงพื้นที่ไปที่บ่อขยะเนี่ยค่ะ
บ่อขยะนี้ก็กว้างประมาณสักห้าไร่

ไปชี้จุดที่มีการนำศพของนายประสงค์ลิขิตชน
หรือว่าเฮียสงอายุห้าสิบเก้าปี
เป็นเจ้าของฟาร์มเลี้ยงวัวขุนชื่อดัง
นำศพของเฮียสงมาทิ้งที่บ่อขยะแห่งนี้

อยู่ห่างจากฟาร์มวัวของเฮียสงสักห้ากิโลเมตรได้
ทีนี้พอมาถึงจุดนี้ชี้จุดเรียบร้อยแล้ว
เจ้าหน้าที่ก็ต้องช่วยกันคุ้ยกองขยะเลยนะ

เป็นศพผู้ชายอยู่ในสภาพที่ ขึ้นอืดแล้วอะค่ะ กลิ่นก็เหม็นไปทั่วเลยนะคะ สภาพศพคือสวมเสื้อยืดสีเขียวแขนยาวกาง
อาสากู้ภัยก็นำศพส่งสถาบันนิติเวศ

ทีนี้เยาวชนวัยสิบเจ็ดปีคนนี้ก็รับสารภาพนะ
บอกว่าเมื่อวันที่ สิบห้า กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย

คุณลุงเนี่ยชื่อเดียวกันกับเฮียสงเลย
ชื่อว่านายประสงค์โพเพชรอายุสี่สิบหกปี
แล้วคุณลุงของเยาวชนรายนี้เป็นกลุ่มผู้ค้าวัว
เป็นคนลงมือฆ่าเฮียสง
เพราะว่าคุณลุงของเขาไปยืมเงินจากเฮียสง
แต่ปรากฏว่าเฮียสงไม่ให้
ลุงก็เลยเอาไม้หน้าสามตีเฮียสงจนสลบ
แล้วก็จับเฮียสงไปกดน้ำในบ่อที่อยู่ข้างฟาร์มวัว
หลังจากนั้นค่ะทั้งลุงทั้งหลานก็ช่วยกันนำศพไปทิ้งไว้ในบ่อขยะ
แล้วก็มาขโมยวัวของเฮียสงสี่ตัวเอาไปขาย
ลุงบอกกับหลานแบบนี้บอกว่าถ้าเกิดว่าลุงขายวัวได้

แต่พอหลังจากนั้นนะลุงหายไปเลย

เยาวชนรายนี้ถูกตำรวจตามจับกลุ่มตัวได้นะคะ
แล้วก็ตอนนี้ตำรวจก็เตรียมที่จะออกหมายจับคุณลุง

แล้วก็เร่งติดตามตัวของลุง
มาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปด้วยนะคะ